เมนูบางอย่างกินได้ก็กินกินไม่ได้เททิ้งไป
เมนูมันเป็นเมนูอาหารใต้เนี่ยมันร่อยแรงนะคุณผู้ชมนะ
แต่ว่าเมนูนี้เรียกได้ว่าอวสารอาหารงานวัดเลย
เพราะว่าคุณพี่คนนึงเขาโพสต์คลิปนี้ร้องเรียนไปเขาบอกว่า
เห็นไหมคะเขาไปซื้อปลาทอดมาสองชิ้นแบบนี้
จากงานวัดงานวัดหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต

กลับมาบ้านแม่ก็จะกินให้น้ำอกน้ำใจกำลังหิวเลยเปิดกล่องมาเท่านั้นแหละ
ได้ของแถมซื้อปลาทำไมแถมหนอนอะ

คุณคะหนอนไต่ยั้วเยี้ยเลยช้อนชัยเนื้อปลาทอดออกมาแบบนี้
โอ้โหอวสารอาหารจริงอะ
มื้อนั้นก็คือสะอิดสะเอียนไปเลยคุณ
ผู้โพสต์เนี่ยนะคะเขาให้รายละเอียดบอกว่า
เขาไปซื้อปลาทอดมาสองชิ้นในราคาหกสิบบาท
กลับบ้านมาเอามาอุ่นด้วยนะ เอามาอุ่นอีกครั้งกะว่า ครับ
จะกินให้หนำใจซะหน่อยอยากกินปลาทอดเหลือเกินวันนี้
ปรากฏว่าช่วงที่กำลังจะกินเนี่ยคุณสังเกตดีสิ
หนอนมันค่อยไต่ไต่ไต่ยัวเยี้ยออกมาทีละตัวสองตัวสามตัว
ซื้อปลาทอดสองชิ้นหนอนเกินสองตัวอีกคุณ
เฮ้ยทำไมแบบนี้แล้วมีหนอนอยู่ทั้งสองชิ้นเลย
กินไม่ได้สักชิ้นเลยค่ะ นั่นแหละค่ะเขาบอกอ้วกแทบพุ่งอะ
เขาใช้คำนี้นะก็เลยถ่ายคลิปมาแล้วก็มาโพสต์เตือนในกลุ่มจังหวัดภูเก็ตด้วย
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
ชาวเน็ตส่วนใหญ่เขาบอกว่าอยากให้ทางสาธารณสุขลงพื้นที่
ไปตรวจสอบในเรื่องของความสะอาดหน่อยของอาหารข้างทางต่างแบบนี้
อาหารงานวงงานวัด บางคนเขาบอกว่าเอ๊ะมันเป็นหนอนแมงวันหรือเปล่า
ที่มันอาจจะเพิ่งไปไข่ไว้ตอนที่เขาซื้อกลับมาบ้านแล้ว
ครับแต่ว่าใครที่เห็นแบบนี้แล้วรับรองว่าคุณทานไม่ลงแน่นอน
ก็ดูแลเรื่องของสุขอนามัยกันหน่อยช่วงนี้นะคะเพราะว่าโรคต่างมันก็เยอะ
อย่างที่บอกกินร้อนช้อนกลางล้างมือนี้สำคัญ
อาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆด้วยนะก็จะช่วยทำให้ลดโอกาสที่จะเกิดอาการไม่สบายเจ็บท้องท้องร่วงท้องเสียหรือว่าเจอแบบนี้ด้วยนะคะ เอาคุณชนะ